เปิดเทอมค่ะสกรูปเด็ดของเรานะคะจะพาไปดูค่าเทอมซุปตาตัวน้อย
ลูกดาราแต่ละคนโอ้โหเรียกได้ว่ารายได้ต้องหนานะคุณผู้ชมค่ะ
ถึงจะสามารถส่งลูกกันได้ก็โอ้โหมีหลายคนเลย
กับน้องณดลณดาค่ะอย่างที่เห็นค่ะเรียนแฮโร่นะคะ
อย่างที่เห็นเลยค่ะส่วนน้องณดลค่าเทอมปีละห้าแสนเจ็ด
คุณผู้ชมด้านหนุ่มน้อยนะคะอย่างน้องโปรดนะคะอัศดินนะคะ
ลูกชายแม่เป้ยก็เลือกเรียนที่นานาชาติแฮโร่เหมือนกันคุณผู้ชม
ค่าเทอมเบาค่ะปีละหกแสนอย่างที่เห็นเนี่ยหกแสนเจ็ดเลยนะคะ
แล้วก็อัพขึ้นไปด้วยนั่นคือมาอาจจะมีค่าเพิ่มเติมด้วยค่ะ
บ้านศิลาชัยก็ไม่ใช่ย่อยค่ะถึงแม้ว่าบ้านนี้จะลูกดก
แต่คุณพ่อเปิ้ลแม่จูนก็เอ็นจอยสำหรับการศึกษาของสองแสบ
น้องออกัสแล้วก็ออก้าค่ะเลือกเรียนโรงเรียนใกล้บ้านอย่างนาชาติกีรพัฒน์ค่ะ
ค่าเทอมปีละประมาณ สามแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาที่น้องมะลิพาขวัญเพิ่งฉลอง ห้า ปีไปนะคะ ห้า ขวบนะคะ
สุดรักสุดดวงใจของแม่โบแวนด้านะคะที่อยู่ในวัยน่ารักน่าสน
เลือกเรียนที่โรงเรียนอนุบาลนานาชาติเพรฟค่ะคุณผู้ชม
ตามที่เห็นเลยค่ะค่าเทอมปีละ สองแสนเจ็ดนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ
มาต่อกันที่บ้านแฝดของดิฉันหน่อยละกันนะคะบ้านอารยะ
สกุลค่ะไม่หวั่นเหมือนกันที่จะต้องจ่ายค่าเทอมแบบคูณสองอลินอลันที่โรงเรียนนานาชาติเดอะรีเจนต์ค่ะ
รวมแล้วก็อย่างที่ขึ้นอยู่นะปีละเกือบล้านเลยทีเดียวนะจ๊ะ

ท้ายกันไปกับเจ๊เป่าบางพลีของเรารายนี้ใช่ย่อยนะคุณ
เตรียมเข้าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติเวลลิงตันคอลเลจ
ที่แม่กุ๊บกิ๊บสุดแสนจะพราวกับค่าเทอมเบา
อยู่ที่ปีละนี่เลย สี่แสนเจ็ดหมื่น นะพีคไปถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ด้วยซ้ำนะคะก็
ขอให้น้องทุกคนเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแล้วกันเนาะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ขยันหาเงินกันแบบสุดฤทธสุดเด็ดกันเลยนะคะ
ค่าเทอมมันแพงไม่ใช่แค่โรงเรียนนานาชาติโรงเรียนที่ดาราเรียนนะคะ
โรงเรียนปกติทั่วไปตอนนี้ก็โอ้โหค่าเทอมแพงลิบลิ่วนะคะ
เทอมแบบนี้นะแถวบ้านดิฉันเจอกันแล้วที่โรง
ไม่ใช่โรงเรียนนะโรงรับจำนำ ตึงนิดนึงนะคะ